อุบัติเหตุต่อเนื่องเลยครับอันนี้เป็น รถบรรทุกยี่สิบสอง ค่ะ

เฉพาะตัวรถก็ใหญ่แล้วนะคุณน้ำ แข็งคุณผู้ชมฮะ เออ
แล้วสิ่งที่บรรทุกมาเป็นคานสะพาน เจ็ดสิบห้าตัน โอ้ย หนัก

สุดท้ายตอนโค้งเนี่ยสายลมขาดนะฮะ
พอขาดเสียหลักไปชนแบรีเออร์เป็นอย่างนี้เลย
เหตุเกิดเช้ามืดที่ผ่านมาตีสามครึ่งนะครับ
ตำรวจสภบางปะกงพร้อมหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทราเนี่ย

ก็เจอรถรถพ่วงคันนี้บรรทุกคานสะพานมา
ไปชนเบรีเออร์แล้วก็ตกไปข้างทางบนถนนเทพรัฐ
กมที่ สี่สิบเจ็ด ช่องคู่ขนานขาเข้ากรุงเทพครับ
คันนี้ยี่สิบสองล้อเสียหลักหลุดโค้งแล้วไปชนเนี่ย
แล้วก็ตกลงร่องกลางถนนทำให้คานสะพานนะ
ตัวคานสะพานยาวยี่สิบเมตร

แล้ว เจ็ดสิบห้า ตันมันคือ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลกรัมคุณผู้ชม
ตกมาจากรถครับกีดขวางเลนซ้ายในช่องทางด่วน
แล้วก็กีดขวางเลนขวาช่องคู่ขนานด้วย
รถเครนคันเดียวไม่พอฮะคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ
ประสานมาสามคันในการยกคานสะพานนี้ออกจากช่องทางเดินรถทั้งหมด
แล้วก็นำขึ้นรถพ่วงยี่สิบสองล้ออีกคันหนึ่งนะ
เพื่อจะนำกลับบริษัทต้นทางครับ
คือคันนี้ขับมาจากฉะเชิงเซานะจะไปส่งแถวพระรามสอง
ส่วนคนขับรถบรรทุกชื่อนายสุเนศสวรสอายุ สี่สิบสี่ ปี
เขาเล่าแบบนี้ว่าตอนขับรถบรรทุกคานสะพานมาจากแปลงยาว
จะไปส่ง สะพานที่พระรามสองซึ่งอยู่ระหว่างก่อสร้าง
ขับมาในขบวนเนี่ยมีกันเก้าคันนะเขาขับมาคันที่เก้านี่แหละคันสุดท้ายเลย
ช่วงจังหวะที่เลี้ยวโค้งจากทางเบี่ยงแยกเก้าหลวงจะขึ้นถนนเทพรัฐ
ไอ้สายลมตัวพ่วงเนี่ยมันขาดคุณผู้ชมฮะตัวพ่วงบังคับไม่ได้แล้ว
เขาพยายามคุมแล้วนะพยายาม คุมรถแล้วคุมไม่ได้จริงๆ ค่ะ
คือมันบังคับแล้วมันไม่เลี้ยวตามอะ พุ่งหลุดโค้งชนเบรเออร์เกาะกลาง
แล้วก็ตกลงมาแบบนี้ดีนะไม่มีคันอื่นมาชนซ้ำครับ